การเดินทางไปญี่ปุ่นของทางชนะทิพย์สงกระสิน
ก็มีการเข้าไปลาทางนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ในการอุ่นเครื่องกับต้นสังกัดใหม่ก็คือ

ส่วนความเคลื่อนไหวของลีกเรานะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีการประชุม
ชี้แจงกับเรื่องของการตกชั้นฤดูกาลหน้า

มีการพูดคุยกันโดยนายพาทิตสุภพงศ์
โศกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็พูดถึงการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก

จะมีการปรับทีมตกชั้นห้าทีม
แล้วก็จะมีการเพิ่มโคต้าอาเซียนในหลีกสูงสุด

เผื่อใครที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เป็นไปตามรถแมพที่สมาคมนั้นได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แต่เป็นการตอกย้ำแจ้งให้ทราบให้ทุกทีมนั้นได้เตรียมตัวสำหรับ
ด้วยเวลามีงานทีมชาติเข้ามาเพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะตั้งเป้าหมายในการไปเรื่องระดับเอเชียมากขึ้นแล้ว
แต่ก่อนเราตกรอบคัดเลือกของเอเชียไงสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปมันก็ว่าง
แต่ตอนนี้ผมว่าเป้าหมายต้องตั้งใหม่แล้วทีมชาติก็ต้องดีสโมสรก็ต้องได้

ถูกต้องการวางโปรแกรมมันก็ง่ายขึ้นวางแผนง่ายขึ้น
ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับจะเปิดฤดูกาล สองพันสิบ
พฤศจิกายนถึงห้ากุมภาพันธ์ ปีหน้า
ส่วนเรื่องของโควต้าในโตต้าไทยลีก สามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็คือ
ลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติชาติใดก็ได้นะครับสามคน
สัญชาติเอเชียหนึ่งคนแล้วก็อาเซียนอีกหนึ่งคน
แต่ว่ายังลงสนามที่โคต้าเดิมคือสามบวกหนึ่ง
ครับ ถ้าเกิดคุณจะบวกหนึ่งเป็นเอเชียก็ได้บวกหนึ่งเป็นอาเซียนก็ได้นะครับ
ตอนที่เราเปิดตัวลีกไทยลีกใหม่เนี่ยนะครับว่าภายในปี สองพันสิบเก้า
แล้วก็มีเวลาให้กับทีมชาตินะครับมีพื้นที่ในการที่จะเดินทางไปแข่งต่างประเทศได้บ้างเนี่ย
ก็เราดูแล้วความเหมาะสมเนี่ยคือประมาณ สิบหก ทีมในลีกนะครับ ก็จะใช้ในปี สองพันสิบเก้า
พูดถึงเรื่องของตัวเลขพอทีมมันน้อยเนี่ยมันก็เห็นการแข่งขันสนุกขึ้น
เพราะว่านักเตะแต่ละทีมที่มันเยอะเนี่ยพอกระจายไปเล่นเนี่ยคนเก่งมันก็แยกกันอยู่ไงนะครับ
มันก็ทำให้มีความห่างชั้นระหว่างทีมนะครับเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
ส่วนการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมโตโยต้าไทยลีกเล็กสองก็มีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับพร้อมด้วยบริษัทไทยลีกตัวแทนจากสโมสรจากไทยลีก
เข้าร่วมการประชุมบิ๊กออสก็บอกนะครับว่าหลายสโมสรชี้แจงปัญหาต่าง
ที่เป็นหลักก็คือผู้ตัดสินเลยครับทุกคนบอกว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงซึ่ง
มีการเตรียมแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นแล้วครับ
หลังจากจบการประชุมชนะทิพย์สงกระสินครับเดินทางเข้าพบพลตรวจเอกสมยศ
ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีครึ่งครับ
โดยนายกสมาคมฟุตบอลก็อวยพรให้ชนะทิพย์นั้นเดินทางโดยสวัสดีภาพ
และประสบความสำเร็จในชีวิตการค้าแข้ง
พร้อมกับยกตัวอย่างคำสอนของคุณพ่อโปรเมเอริยาจุธานุการโปรกอล์ฟหญิงหมายเลขหนึ่งของโลกที่สอนว่า
อย่าไปติดกับดักความสำเร็จ
คุณเมพิชชนาธิ์นะครับผมก็จะเรียกคุณเมชนาทิพย์ตลอดเลย

ก็บอกว่าพอมีชื่อเสียงแล้วมีเงินทองก็อย่าหลงระเริงนะครับร้องไห้เลย
นี่เวลาฝึกซ้อมแล้วก็ขาดระเบียบวินัย
ชนะทิพย์จะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับอังคารที่ยี่สิบมิถุนายนนี้
เพื่อไปปรับสภาพกับต้นสังกัด
แล้วก็จะกลับมาทำศึกฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างเมืองทอง
ก็คงมีวาระในการพูดคุยเรื่องของราชการตำรวจ

การเดินทางไปอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานด้วย